อีกหนึ่งอุทาหรณ์ค่ะก็คือกรณีการลืมเด็กเอาไว้ในรถ
เด็กเสียชีวิตหลายคนก็คิดว่า
พอลืมเด็กเอาไว้ในรถเด็กเสียชีวิตสาเหตุ
น่าจะมาจากการขาดอากาศหายใจ
แต่จริงแล้วเกิดจากสาเหตุอะไรคะคุณโรสลิน

บอกว่าสาเหตุจริงเกิดจากเวลาที่ลืมเด็กเอาไว้

สิ่งที่ตามมานั่นก็คือเลือดมีภาวะเป็นกรด
หมดสติอันนี้คือสาเหตุหลักเลยนะคะ
บางคนคิดว่าสาเหตุหลักก็คือขาดอากาศหายใจ

พร้อมฝากเตือนพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยนะคะ

นายแพทย์อำนวยการจีนะอธิบดีกรมควบคุมโรค
เปิดเผยว่าจากการเฝ้าระวังข่าวจากสื่อ
ของสำนักโรคไม่ติดต่อกรมควบคุมโรค

คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พบว่า
มีเหตุการณ์เด็กถูกลืมทิ้งไว้ในรถจำนวน สิบสาม เหตุการณ์
มีเด็กเสียชีวิตทั้งหมด หก คน
ช่วยไว้ได้ทัน เจ็ด คนช่วงอายุ สามถึงสี่ ปี
โดยถูกลืมทิ้งไว้ในรถรับส่งนักเรียน ห้า คน
และรถยนต์ส่วนบุคคลอีกหนึ่งคนค่ะ
นายแพทย์อำนวยนะคะยังบอกด้วยว่า
จากข้อมูลการทดสอบกรณีเด็กติดในรถ
ที่จอดรถกลางแดดของศูนย์วิจัย
สร้างเสริมความปลอดภัยและป้องกันการบาดเจ็บในเด็ก
โรงพยาบาลรามาธิบดีพบว่า

ไม่ได้เสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจ
แต่เป็นเพราะความร้อนในรถที่สูงขึ้น
หากเด็กติดอยู่ในรถที่จอดไว้กลางแดด ห้า นาที
อุณหภูมิจะสูงขึ้นจนไม่สามารถทนได้

และ สามสิบ นาทีเด็กจะเกิดภาวะเลือดเป็นกรด
หมดสติมีอาการสมองบวมตามมา

เพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำพ่อแม่ผู้ปกครอง

ให้นับตรวจตราอย่าประมาท
อันนี้เป็นคำแนะนำของกรมควบคุมโรคนะคะ